ตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ย คล้ายๆกับรัฐมนตรีช่วยครับ
เป็นรองประธานสภาก็จริงนะแต่เวลาขึ้นทำหน้าที่บนบัลลังก์เป็นประธานสภา
ก็เหมือนประธานสภา คนหนึ่ง เขาเวลาสมาชิกขานเขาถึงเรียกว่าท่านประธานสภาที่เคารพ อ่า ใช่ฮะ
เขาไม่ได้บอกว่ารองประธานสภาที่เคารพนะ
ฉะนั้นศักดิ์และสิทธิ์ในการควบคุมการประชุม ตอนที่ขึ้นนั่งทำหน้าที่เป็นประธานสภา
เท่ากันกับประธานสภา แต่ในเชิงบริหารเนี่ยอาจจะแยกอำนาจออกมา
เพราะว่างานงานสภาไม่ได้มีแค่งานประชุมนะ มันมีงานบริหารอย่างอื่น
ที่มีฝ่ายข้าราชการประจำ ประกอบไปด้วยเลขาธิการเป็นเหมือนปลัดกระทรวงครับ
ถ้าเปรียบเป็นกระทรวงนะก็มีกรมย่อยออกมา
รองประธานแต่ละคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ควบคุมด้านนั้นควบคุมด้านนี้ควบคุมงานด้านนั้น
ฉะนั้นอยากให้รู้ว่าตำแหน่งรองประธานสภาถึงเป็นรอง
แต่ตราบใดที่คุณทำหน้าที่เป็นประธานสภา มีอำนาจเต็มเหมือนประธานสภา

ก็จะเป็นช่วงเวลานะครับเหมือนที่ท่านอาจารย์สุภาพบอก
ในการที่จะหมุนผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาทำหน้าที่
แล้วในบางกรณีเนี่ยที่ประธานสภาเนี่ยไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย
รองก็จะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมาก
แล้วก็ในอดีตเนี่ยในช่วงของการร่างรัฐมนูลหลายครั้งนะครับ
ก็เคยมีการพูดกันด้วยซ้ำไปว่าตำแหน่งรองประธานสภาหนึ่งคนเนี่ย

เพื่อที่จะให้เกิดเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นเสียงข้างน้อย
แล้วก็ได้เปิดพื้นที่ให้กับเสียงข้างน้อย ใน สภาด้วยถ่วงดุลกัน ไว้หรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่เคยมีการบรรยัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ
เป็นเพียงแค่แนวคิดที่มีการพูดถึงกัน
มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าแม้จะเป็นตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ย

เพราะว่าในบางช่วงเวลาก็ต้องขึ้นมาควบคุมกำกับทั้งการประชุม
แล้วก็ยังรวมไปถึงการบริหารงานประจำของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วย
แล้วก็ตำแหน่งรองประธานสภาตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่า
แม้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะ
แต่วันนี้อาจจะไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาก็จริง ครับ
แต่ว่าการขับเคลื่อนงานการเมืองต่างที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย
อีกหลายอย่างก็ยังต้องอาศัยตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะฮะ
ในสามตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นประธานหรือรองหนึ่งรองสอง
นะเพราะฉะนั้นถ้าก้าวไกลไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยในสามตำแหน่งนี้

แต่สัญญาณและก็แนวโน้มก็มาทางก้าว

หกสิบแปด หกสิบเก้าเสียง ขอนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์คะ
อาจารย์สุภาพคือเห็นแล้วแหละว่าคะแนนห่าง
แต่สิ่งที่ขวัญสงสัยขวัญกลับไปมองเรื่องของเสียงที่งดออกเสียง
ตรงนี้อาจารย์อาจารย์มองไงทั้งสองท่านเลยค่ะ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะอาจารย์ สิบเอ็ดเสียง เพิ่มเป็นสิบเอ็ดแล้วอะค่ะ
ผมคุยกับอาจารย์ยุทธพรอยู่ว่า ค่ะ
วันนี้ถ้าของฝ่ายที่จะร่วมเป็นรัฐบาลนะ ครับ
สามร้อยสิบสอง อาจจะหายไปสักสองเพราะว่าคนที่จะเลื่อนขึ้นมา
สสที่จะมาที่จะมาเป็นแทน ก็กับสองถ้าท่านประธานวิโรจน์ไม่ลงคะแนนเสียง ค่ะ

แต่เอาเถอะถ้าได้ไม่ครบเนี่ยหายไปเนี่ย

ในทางการเมืองถือว่าถือว่าหายไปไหน
แล้วยิ่งถ้าสมมุติ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เกิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นมา

ในทางการเมืองมันปวดนะ ยุ่งนะ
แต่ว่าในชาวบ้านทั่วไปบอกโทรหายไปไม่กี่เสียงก็ได้เป็นอยู่แล้ว

คือรอดูผลฝั่งคุณวิทยาด้วยใช่ไหมฮะ
ถ้าได้เกินเท่าไหร่๑แปดสิบแปดเสียง

คือในการเมืองไทยมันมีอยู่คำหนึ่งนะ
เขาบอกว่าพักเดียวกันแต่คนละพวก

อ๋อ อยากให้อาจารย์ขยายความคำนี้หน่อยค่ะ ค่ะ ครับ

มันสะท้อนภาพถึงการเมืองที่ไม่เป็นทางการ

แล้วสิ่งเหล่านี้บางครั้งมันสำคัญกว่ามติ พรรคนะครับ

ยิ่งครั้งนี้เป็นการเลือกโดยลับอีก
ผมคิดว่าถ้าคะแนนเสียงในการงดออกเสียง
บวกลบเกินสิบเสียงเนี่ยน่าคิดละ

เพราะว่ามีบางท่านขาดสมาชิกภาพไปอะไรไปต่าง

หากเสียงของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อออกไป

แต่ตรงนี้ถ้ามีเสียงงดออกเสียง

สำหรับคนที่ลงให้กับคุณวิทยา

มันมีหลุดออกมาไหมครับว่าพักไหน

คือฟรีโหวตยังไม่ได้ยินนะครับว่าพรรคไหนจะฟรีโหวต

ทั้ง อาจารย์วันนอร์จากประชาชาติ
แล้วก็ทั้งตัวแทนจากพักเก้าไกล

แต่ว่าที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือ
ใน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ขั้วอำนาจเดิมเนี่ย นะ ครับ
เขามีเพียงแค่ว่าเขาไม่ขัดข้องนะครับ

แต่สำหรับรองหนึ่งเนี่ยเขาขอเสนอชื่อ
มาแข่งนะอันนี้น่าคิดแหละนะครับ

สะท้อนภาพไปสู่ยุทธศาสตร์การเมืองแบบไหน

อย่างที่บอกนะครับคะแนนเสียงงดออกเสียงถ้าเยอะ

เพราะมันจะส่งผลไปสู่การเลือกนายกที่รออยู่ข้างหน้า

นี่ก็เป็นอีกด่านหนึ่งใช่ไหม นี่เป็นอีกด่านหนึ่ง
อันนี้เป็นตัวชี้วัดแล้วกันนะเป็นตัวชี้วัด

อย่างที่อาจารย์สุภาพบอกไงว่าเรื่องนี้คือสารตั้งต้น

คือถ้าผมเป็น ก้าวไกลนะ
จากฝั่งรัฐบาลผมต้องรู้แล้ว
ว่า มันคืออะไร

อันที่สองผมคิดว่าถ้าผมเป็นก้าวไกลผม
ต้องปรับว่าทางที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ย

หายไปทักสิบเสียง สั่งสอนให้รู้ว่าถ้าจะเดินกันไปต่อไปเนี่ย ครับ ค่ะ
และถ้าจะเอาตำแหน่งนายกให้ได้เนี่ย ควรจะต้องปรับกันบ้างนะ
ผมผมว่าคนที่เขาไม่ลงให้เนี่ยเขาต้องคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
สิบเจ็ดเสียงอาจารย์ งดออกเสียง ใช่คือ
คือน้ำแข็งถามคำถามนี้อาจจะจี๊ดใจด้อมส้มนิดนึงคือมัน
มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคะที่ก้าวไกลจะได้แค่ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งอย่างเดียว

ผมว่าชนะนะชนะหรอก ตอนนี้ชนะไม่มีไม่มีแพ้หรอกได้เป็น

แต่อันนี้จะเป็นแค่บวกหนึ่งบวกเดียว
เท่านั้นเองแล้วก็คุณพิเชษก็ต้องชนะ
แต่เสียงที่มันหายไปเนี่ยมันทำให้เกิดว่าเอ๊ะมันอะไร
เกิดอะไรขึ้น มันตีนัยยะได้อะไรบ้างนะครับ เออ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคุณพิเชษดังนั้นเดี๋ยวข้ามช็อตไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะอันนี้ชิงรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
แต่รองประธานสภาคนที่สองที่จะต้องเป็นของพักเพื่อไทยเนี่ย
มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับพรรคเพื่อไทยตกลงส่งส่งใครยังไงครับ
ผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูว่าชื่อจะออกมาตามโผไหมคือคุณพิเชษฐ์

ก่อนหน้านั้นมีชื่อหลายท่านเนาะ คุณชูศักดิ์สิรินินคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
นะฮะแล้วก็มีคุณอะไรนะมณพรใช่ไหมฮะเจริญศรีแต่ตอนนี้น่าจะเป็นคุณ
จบที่คุณพิ เชษครับ และผมคิดว่าเลือกประธานคนที่สองเนี่ย อ๋อจบที่คุณพิเชษฐ์
พรรคฝ่ายค้านไม่เสนอแข่ง เพราะหนึ่งอยากกลับบ้านเร็วแล้ว ครับน่าจะอย่างนั้น อาจจะจบเร็ว
ครั้งนี้ถือว่าเร็วกว่าครั้งปีหกสองเยอะนะอาจารย์
ใช่ตอนนั้นร่วมยี่สิบชั่วโมงไงเพราะตอนนั้นเบียดกันไงฮะ
ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ในเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
แล้วก็ต้องไปประชุมนอกรอบกันอีกอะไรสักนิดนึงอันนั้นตำแหน่งประธานสภา
แต่นี่รองประธานสภาคนที่หนึ่งนับคะแนนทะลุร้อยแล้วนะ
อาจารย์ฮะคุณปฏิพัฒน์หนึ่งร้อยสิบสองเสียงแล้วสิบสามแล้วนะฮะหนึ่งร้อยสิบสามแล้ว
คุณวิทยายังนิ่งอยู่อยู่ที่ยี่สิบเจ็ด
งดออกเสียง ยี่สิบสอง เสียงแล้ว
มันเพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆนะงดออกเสียงเนี่ยนะ ครับ
แต่เราก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าในงดออกเสียงเนี่ย
เป็นฝ่ายแปดพรรคเท่าไหร่เป็นฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ขั้วอำนาจเดิมเท่าไหร่ ครับอ่า